เจ้างาไม่ยอมนี่แหละ ตัวนั้นก็ไม่หนี ลงไป
เชือกนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ต้มน้ำปลานะครับ ดูเขาหยอกกันก็ทำอะไรกันนะ
โอ้ ตายแล้วล่ะ
ไม่ได้มากเลยนะครับ
ทุกคนกำลังผ่านนะครับ
หรือว่าพวกมันหยอกกันก็ทำไม่ได้
ทุกคนกำลังผ่านนะครับ

แล้วก็ มา
สู้กันอยู่ตรงด่านตรวจของผมนะครับ
แล้วก็ทำให้ด่านตรวจพังนะครับ